สำหรับกรณีที่มีห้าครูกับสองสิทธิ์เก่า
ร่วมกันข่มขืนเด็กนักเรียนชั้นม
วันนี้ตำรวจมีการลงพื้นที่ในการเก็บหลักฐานเพิ่มเติมค่ะ
เขาก็มีการลงพื้นที่ในการจะเก็บหลักฐานเพิ่มเติมด้วย
ซึ่งเรื่องนี้นะคะสถานที่เกิดเหตุเนี่ยมันมีทั้งหมดสี่จุด
ด้วยกันอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้ว จุดแรกคือห้องพักนักกีฬา
ซึ่งเป็นสนามกีฬาในร่มค่ะลักษณะจะเป็นโดมภายในโรงเรียน
จุดที่สองคือบ้านพักครูหลังโรงเรียนนะคะ
เป็นบ้านพักนายวิพฤษผู้ต้องหาที่หนึ่ง
เกิดเหตุภายในห้องนอนเจ้าตัวค่ะ
จุดที่สามคือบริเวณบ้านพักครูที่พักของนายยุทธนา
ผู้ต้องหาที่สองนะคะก็อยู่ใกล้กันกับที่เกิดเหตุในห้องพักนี่แหละ
แล้วก็จุดที่สี่คือห้องเรียนคณิตศาสตร์
อาคารชั้นเดียวภายในโรงเรียนค่ะตามนี้เลย
ซึ่งแต่ละจุดเนี่ยก็จะไม่ได้ห่างกันมากนะคะ

กระดาษแนะนำวิธีการใช้ถุงยางอนามัยยี่ห้อหนึ่งเนี่ย
บอกอยู่ใกล้บันไดบ้านพักนายวิพฤษ แต่ก็ยังไม่ชัดเจนไง
ว่าเป็นของใครเป็นของเจ้าตัวหรือเปล่า ส่วนรอบรอบบ้านนะคะ
ก็เจอกองขวดเบียร์จำนวนมากมีแลนสีดำคลุมไว้
แล้วก็มีขวดเบียร์เป็นสิบเลยค่ะวางอยู่สำหรับการรวบรวมพยาหลักฐานนะคะ
ก็มีการเก็บทั้งเส้นผมเส้นขนเพชรที่พบภายในห้องนอน
บ้านพักนายวิพฤษและนายยุทธนาแล้วก็ผู้ต้องหาคนอื่น
ก็มีการส่งตรวจตัวอย่างไปหมดแล้วนะคะมีการรวบรวมคลิปที่ผู้ต้องหาถ่ายเก็บไว้ระหว่างก่อเหตุด้วย
ซึ่งเขาบอกว่าคลิปที่เป็นหลักฐานเนี่ยนะ เป็นคลิปที่มีการกระทำชำเราแบบส
เซ็กหมู่ด้วยค่ะ เออแล้วมีอีกหลายคลิปเลยที่กำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะ อันนี้คือคดีของน้องมสองวัยสิบสี่ปี ส่วนคดีของเหยื่ออีกคนนึงน้องมสี่วัยสิบหกปีที่ผู้ปกครองแจ้งความเอาผิดเนี่ย โอ้โห
สามคนในเจ็ดคนคือนายยุทธนานายวิพฤษแล้วก็นายอานุภาพนะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยาหลักฐานเช่นเดียวกันเพื่อจะออกหมายจับเพิ่ม
แยกออกเป็นสองสำนวนด้วยกันนะคะเพราะว่าเป็นการกระทำที่ต่างกรรมต่างวาระ
แล้วก็เป็นผู้เสียหายคนละคนด้วยก็น่าจะขอหมายจับเพิ่มได้เร็วนี้ค่ะ
ส่วนที่บ้านพ่อแม่ของนายยุทธนาที่จังหวัดบึงกาฬหนึ่งในผู้ต้องหานะคะ
เราก็พยายามลงพื้นที่ไปตรวจสอบปรากฏว่าบ้านถูกปิดเงียบ
ไม่มีใครอยู่เลยนายธนพลแก้วนางผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
ส่วนตัวก็ไม่ได้สนิทกับนายยุทธนาหรอกรู้จักพ่อกับแม่มากกว่า
เพราะฉะนั้นก็เลยไม่รู้ว่าอุปนิสัยนายุทธนาเนี่ยเขาเป็นยังไง
เจอล่าสุดตั้งสี่ห้าปีที่ผ่านมาแล้วนู่นแล้วก็ไม่ได้เจอกันอีกเลยนะคะ
มาเจอในข่าวนี่แหละก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันนะคะ
เรื่องที่เกิดขึ้นมันจะเป็นเรื่องจริง
ส่วนนายเดชากิติวิทยานันท์ทนายชื่อดังเจ้าของเพจทนายคลายทุกข์
ก็มีการออกมาโพสต์ข้อความแบบนี้ค่ะ
คำเตือนพวกสายหื่นแม้ผู้ก่อเหตุให้การภาคเศษ
คือรับว่ากระทำในส่วนหนึ่งและปฏิเสธในส่วนหนึ่ง
ซึ่งไม่ว่าผู้ต้องหาจะไปสู้คดีโดยอ้างในศาลว่าเด็กยินยอมหรือไม่ก็ตาม

ผู้ใดกระทำชำราวเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปีโดยเด็กยินยอมหรือไม่ก็ตาม
ต้องโทษจำคุก ยี่สิบ ปี และถ้าโทรมเด็กก็โทษติดคุกตลอดชีวิตนะคะ
เพราะฉะนั้นจะยินยอมหรือไม่ยินยอมยังไม่เกินสิบห้าปีผิดกฎหมายทั้งนั้นค่ะ
นายสมศักดิ์เทพสุธินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็บอกว่า
พิจารณารับสิทธิ์เยียวยาให้ผู้เสียหายทั้งสองคน ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ
มีการส่งเจ้าหน้าที่เก็บข้อมูลเรื่องนี้แล้วด้วย
ส่วนสิทธิ์เบื้องต้นที่จะได้รับเนี่ยมีสามส่วนด้วยกัน
ส่วนแรกคือค่าใช้จ่ายที่จำเป็นในการรักษาพยาบาลไม่เกินสี่หมื่นบาท
ส่วนที่สองคือค่าฟื้นฟูสมรรถภาพทางร่างกายและจิตใจไม่เกินสองหมื่นบาท
และส่วนที่สามคือค่าตอบแทนความเสียหายอื่น ห้าหมื่น บาทนะคะ